ถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนกรุงเทพทุกคนนะครับ
ผมมาพร้อมกับความมุ่งมั่นมาพร้อมความชัดเจนครับ
ต้องการที่จะเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการ
ที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนให้ได้

เพราะจะทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาเท่ากันซะก่อน
ทันสมัยครับเสียโอกาสมาเยอะแล้วครับไม่รู้จักใช้เทคโนโลยี
ในการหยุดปัญหาซ้ำซากมาบริการประชาชน
และกรุงเทพกรุงเทพมีศักยภาพครับ
อย่างไรเราเป็นต้นแบบอาเซียนได้แน่นอน
สิ่งที่ท่านจะได้เห็นถ้ามีผู้ว่าชื่อสุชัชวีคือ
อินเทอร์เน็ตฟรีเป็นสวัสดิการพื้นฐานของคนกรุงเทพทุกคนครับ

สำคัญนะครับโลกวันนี้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนี่คือพื้นฐานแล้วครับ
ถ้าเกิดเข้าถึงไม่ได้เข้าถึงไม่ฟรีเสียโอกาสมากนะครับ
และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะการลดค่าใช้จ่าย
หรือการเพิ่มโอกาสให้ครอบครัวกรุงเทพนะครับ
ท่านรู้ไหมครับว่าเครือข่าย Wi-Fi หนึ่งแสนห้าหมื่น จุดฟรีเนี่ย
คนที่ใช้มากที่สุดก็คือ คนของเจ้าหน้าที่กทมนะครับ
ปัญหาการบริการล่าช้าที่เขตมันจะหายไปครับ
เพราะทุกอย่างมันออนไลน์หมด มันติดตามได้ตรวจสอบได้ประเมินได้
มันลดค่าใช้จ่ายนะครับนี่คือสิ่งแรกที่เห็น
เท่านั้นไม่พอครับ เครือข่ายของอินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยแหละครับ
ตรงนี้ทำให้กรุงเทพกลับมาเป็นเมืองที่ปลอดภัยน่าอยู่จริงๆ
แล้วเรื่องอะไรไหมครับ เรื่องปัญหาน้ำเน่าน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยแหละครับ
เพราะอะไรไหมครับประตูน้ำยังต้องใช้คนเปิดปิดอยู่เลยครับ
ฝนตกมาทีไม่ไม่มีทางทันครับ บ้านอื่นเมืองอื่น เขาใช้ระบบ Wi-Fi
เป็นระบบอัตโนมัติในการควบคุมเครื่องสูบน้ำประตูระบายน้ำ
ให้ทำงานสอดประสานกันแบบนี้มันจะถึงแก้ปัญหาได้
คิดแบบเดิมทำแบบเก่าอีกชาติก็ทำไม่ได้
เท่านั้นไม่พอครับเรื่องการอำนวยการจราจร
วันนี้ ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแล้วครับขอบคุณครับโอ้โหหมดเวลานะฮะ เอา
เคครับผม ในสองนาทีของพี่เอเนี่ย
ที่เรียกว่าเข้าหูเลยนะฮะ อินเทอร์เน็ตฟรีฮะ
เอาละตอนนี้ผมเชื่อว่าบรรดาผู้ตรวจสอบนโยบายทั้งสามท่าน
มีคำถามมากมายแต่ก่อนอื่นพี่เอต้องใช้สิทธิ์
ยับยั้งหนึ่งคนแรกในสามนาทีก่อน ตัดสินใจให้ดีนะฮะ
เอาล่ะ คุณมดดำโดนไปหนึ่งทีนะครับ โอเค
คุณปนัดดาโดนไปสองที เหลือพี่ชูวิทย์
ผมไม่ได้ชี้นำนะฮะ อันนี้ผมอธิบายตามหน้างาน
ผมอธิบายตามหน้างานนะเพราะฉะนั้น
พี่เอ จะใช้สิทธิ์ยับยั้งใครครับ?
ขอเก็บสุภาพสตรีที่ดีที่สุดไว้ข้างหลังครับ
เลือกนะครับเก็บพี่บุ๋มไว้ในสี่ห้องหัวใจไว้ก่อน โอเค
ยับยั้งคุณบุ๋มปนัดดา โอเค

เมื่อกี้แอบดูว่าพี่บุ๋มกำลังเขียนอยู่
ก็เลยปิดปากซะเลยแต่เขาห้ามคุณได้แค่สามนาทีนั่นเองครับคุณปนัดดา
เพราะฉะนั้นเอาละอินเทอร์เน็ตฟรีนี่มันยังไง
คุณมดดำคุณชูวิทย์คุณมีเวลาเจ็ดนาทีครับไปครับ
มดดำก่อน อย่างแรกเลยฮะ Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรีทุกวันนี้เราต้องจ่ายค่า Wi-Fi กันอยู่เลยถูกต้องไหมฮะแล้วใครเขาจะยอมให้เราทำฟรีได้ยังไงเครือข่ายเขาก็มีผู้ลงทุนเขาก็มีอยู่แล้ว

ใครเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้เนี่ยมันเสียโอกาสทุกอย่าง
ปัจจุบันเราจ่ายประมาณ แปดร้อย บาทใช่ไหม
แล้วตอนนี้ก็เริ่มแข่งขันกันแล้วลดประมาณหกร้อยบาท
ถ้าเกิดเราทำขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่น จุดนะพี่มดดำ

แสดงว่าเดือนหนึ่งแค่หกสิบล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ชีวิตคนกรุงเทพเปลี่ยนเหมือนเกิดใหม่เลยพี่มดดำ
แสดงว่าคุณกำลังจะมั่นใจว่ายังไง Wi-Fi ฟรีทั่วกรุงเทพ
น้ำไฟยังไม่ฟรีน้ำไฟยังไม่ทั่วกรุงเทพ
เลย Wi-Fi จะฟรีแล้วเหรอ

เพราะน้ำไฟเนี่ยถ้าเกิดฟรีคนก็ใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
แต่ Wi-Fi ไม่เหมือนกันนี่นะครับ
Wi-Fi ใช้เท่าไหร่ราคาก็เท่านั้นนะพี่มดดำ

เพราะงั้นแล้วเมืองอื่นเขาทำกันหมดแล้ว

อินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตคนกรุงเทพเลย
แล้วมันเปลี่ยนการทำงานของกรุงเทพมหานคร

อย่างที่ผมบอกเลยว่าเหมือนกรุงเทพเนี่ยเกิดใหม่เลยครับ

เห็นที่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เอ๊เนี่ย
นี่ก็มีอาจารย์สองอาจารย์นะที่เนี่ยอาจารย์ ชัชชาติก็ครับ
ผมไม่รู้ทำไมทำไมอาจารย์ชอบมามาเป็น

ไม่รู้ใครชวนอาจารย์เอ๊ที่รักของผมมามาลงพรรคประชาธิปัตย์ไม่รู้

ผมดูแล้วเนี่ยที่ดรเอ๊บอกก็คือพูดง่าย
อินเตอร์เน็ตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพไปทุกอย่าง
ในขณะที่กรุงเทพยังมีมิติที่เลวร้ายมากกว่านั้น

โอเคคุณดรอาจจะบอกว่ามีอินเทอร์เน็ตมันจะแก้ปัญหาจราจร
อินเทอร์เน็ตไปแก้ปัญหาน้ำท่วมอินเทอร์เน็ตด้านนี้นี่
เอาละแต่ปัญหาของกรุงเทพมหานคร
คุณเคยเห็นคนใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นไหมคุณเคยไม่

ซึ่งผมคิดว่าก็มีอยู่ไม่ปริมาณไม่น้อยเลยนะครับ
ทีนี้กลับมาถ้าเกิดคุยเรื่องอินเตอร์เน็ต
คุยเรื่องการใช้บริการแน่นอนผมอยากได้

ต้องประมูลใช่ไหม แล้วใครเป็นเจ้าของไอ้ไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ย
แล้วใครจะได้อะเอาแล้วก็มาอีกแล้วโอ้
มันจะใครได้ค่ายไหนอะไรยังไงเนี่ย
อ่า สามค่ายเนี่ยมันก็จะต้องมีปัญหาเรื่องกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันอีก
เพราะอะไร ขอโทษนะก็
พรรคของดรเขาถนัดอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ให้เขาอธิบายไหมให้เขาอธิบายหน่อยไหม
อาสงสัยผมจะปิดปากผิดคนแล้วฮะอา

อ้าวว่าคุณบุ๋มครับแหมสิทธิ์ย้ำๆหมดแล้วใส่ต่อได้เลยฮะอะ

ใครไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตมันเสียเปรียบนะ

ยังไงมันจำเป็นอะยังไงต้องเอาทำให้ได้อะ

เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้อนาคตนะ
นะครับเรียนอาเลยนะครับ

ถ้าเกิดจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันจะมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะ

มีตั้ง เจ็ดแปดหมื่นล้านมันมีกุ๊กกิ๊กมากกว่านั้น

เพราะงั้นแล้วไอ้นี่มันเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองครับอา
ผมก็เลยยืนยันว่าถ้าหัวไม่กระดิกหางไม่สายหรอกครับอาครับ

ไอโครงการ Wi-Fi เนี่ยถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริง

ถ้าสมมุติวันนี้ถ้าไอ้โครงการ

หมายถึงนโยบายอื่นมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเหรอฮะ

ไม่มีเกิดขึ้น เลยคือ วันนี้บอกได้เลยมันต้องเกิดอะ
เพราะวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเป็นความจำเป็นจริงๆ
พี่มดดำก็รู้ว่ามันขาดอินเทอร์เน็ตนี่มันขาดลม
ใจแล้วล่ะมันต้องเกิดแล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอย่างที่อาชูวิทย์ว่าผมก็บอกแล้ว
ว่ารับรองว่าเรื่องแบบนี้ต้องไม่ให้มีนะครับ
และแบบนี้มันตรวจสอบได้มันยิ่งมีหลายคนมันยิ่งแข่งขันกันสุดท้ายมันอาจจะถูกกว่าสี่ร้อยบาทนะครับต่อจุดก็ได้นะครับพี่มดดำอืม

รายการเขาให้เวลาพี่เอสองนาทีอะฮะ

เพราะงั้นแล้วเนี่ยจะถามว่าอะไรมันเป็นจุดที่เปลี่ยน

ดูนโยบายแล้วก็มีเปลี่ยนชีวิตนะครับ
เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนชีวิตดูเรื่องปากท้อง
ยกระดับการศึกษาแก้ปัญหาสาธารณสุข

แต่ถ้าเกิดถามอะไรมันจุดเปลี่ยนเนี่ย
พี่มดดำอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนแน่นอน อาเชิญ
ไม่ใช่ว่าไปเคยดูแลเรื่อง Wi-Fi นะคะเขาก็เคยมีโปรเจกต์นี้มาก่อน แล้วพี่เอ จะไม่สาน ต่อเหรอคะ พี่บุ๋มมันมีเมื่อปีห้าห้ามันเสียโอก
สิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเปลี่ยน

แต่ว่าราคามันถูกลงเสมอ

กรุงเทพเสียโอกาสไปมากมายแล้ว

กทม และก็ยกระดับคุณภาพชีวิต
อยู่สองเรื่องที่ผมติดใจนะฮะ

นอกจากที่ดรพูดแล้วดรพูดแล้วนะ

คือไม่รู้อะนะ ห้าสิบตัว ว่ามันจะติด สักเท่าไหร่

แล้วตอบอาชูวิทย์อาพูดถูกนะครับ

คนที่มีอยู่เนี่ยจะได้ไปตรวจตาว่าตรงไหนมันมีปัญหา
ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ

เพราะงั้นแล้วคนมันไม่ได้ใช้ที่คนมันต้องใช้อะ
แต่อะไรที่คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีมันใช้แทนได้

โดยเฉพาะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยโควิดมันจะขึ้นมาดีครับ

ดังนั้นเรื่องของการศึกษาถ้ามีอินเทอร์เน็ตให้กับเด็กๆมันช่วยได้เยอะมาก
แต่มันก็ต้องมีของที่ให้เด็กใช้คือมือถือ
มันไม่ใช่ว่าอินเตอร์เน็ตอย่างเดียวมันต้องมีแท็บเล็ตหรือมือถือให้กับเขา
มีที่ชาร์จแบตเพราะว่าบางบ้านที่ผมไปช่วยเขาสร้างบ้านเนี่ย
แล้วอย่างนี้สวัสดิการอื่นไม่คิดจะ พูดหน่อยอะฮะ
ผมว่านะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันดีขึ้นมันถูกลงจริงๆ
คิดไว้แล้วในชุมชนเนี่ยก็จะมีศูนย์อยู่ศูนย์หนึ่ง
ซึ่งทำทุกอย่างอยู่แล้ว เราติดตั้งคอมพิวเตอร์ที่ดีนะครับ

หมดเวลาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเวลาให้ไปเท่าไหร่ไม่เคยพอจริงนะฮะ
สำหรับเกมในรอบสุดท้ายแบบนี้ เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตฟรีเพื่อน

คือผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่โรงเรียนห้องสมุดผมเห็นด้วยนะครับ
แต่เราต้องอย่าลืมสาธารณูสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างน้ำประปา
คนคลองสามวามีนบุรีลาดกระบัง หลายส่วนน้ำประปายังเข้าไม่ถึง
คนจนเมืองอีกหลายชุมชนไม่มีทะเบียนบ้านชั่วคราวฮะ
ทำให้ขอน้ำไฟไม่ได้ต้องต่อพ่วงต้องต่อพ่วงแล้วจ่ายค่าไฟเป็นยูนิต
จ่ายแพงกว่าคนทั่วไป เอาเงินแล้วก็อย่าลืมเอางบประมาณมาอุดหนุนรถเมล์ อืม อืม
ให้คน เจ็ดแสนถึงเก้าแสนคนได้ขึ้นรถเมล์ถูกด้วย

โอเคแล้วคุณชาติชาติมองไงครับ อินเทอร์เน็ต
สำคัญครับแต่ว่านโยบายเราคือจัดในจุดที่จำเป็น
เช่นโรงเรียนโรงพยาบาลศูนย์สาธารณสุขชุมชนที่มีคนหนาแน่น
ส่วนการคำนวณตัวเลขผมผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นคูณสี่ร้อย บาทถูกหรือเปล่า
เพราะแต่ละจุดเอาหนึ่งคนไปคูณเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูตัวเลขอีกทีนะ
ผมคิดว่าเพราะหนึ่งจุดมันจะมีคนใช้เยอะนะ รอบนั้นครับ
ถ้าเอาเมมไอ้ไอ้ค่าอินเทอร์เน็ตของหนึ่งคน สี่ร้อย ไปคูณ แสนห้าหมื่นหกสิบล้านเนี่ย ฮะ
ไม่แน่ใจว่ามันในทางเทคนิคเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปตรวจสอบหน่อย
แต่ว่าอันหนึ่งที่สำคัญที่เราเป็นนโยบายคือเรามีอาสาสมัครเทคโนโลยีประจำหมู่บ้านประจำ
ที่ที่ชีวิตพูดเนี่ยคือจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่รู้เทคโนโลยี และช่วยสอนคนในชุมชน ครับ
เอา ข้อมูลขึ้นอันนี้จะเหมือนคล้ายกับอสสอาสาสมัครสาธารณสุข แต่เป็นอาสาสมัครเทคโนโลยีฮะ ครับ
ทำให้ความเข้าถึงเทคโนโลยีมันง่ายขึ้น
ครับผมอ่าพี่สิทธามองไงครับอินเทอร์เน็ตฟรี
ประสบการณ์ในการทำฟรี Wi-Fi ให้คนรองรับการใช้ ห้าสิบ กว่าล้านคนต่อปีมาแล้ว
ครับ ครับโดยที่หน่วยงานไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ครับ
สมัยผมเป็นประธานบอร์ดการท่า ผมได้เชิญเอกชนเจ้าหนึ่งมาทำฟรี Wi-Fi
เขาสามารถจะสร้างรายได้จากการที่พอเปิดเข้าฟรี Wi-Fi ปั๊บเป็น landing page
เข้าไปในส่วนของเขาเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินจากตรงนั้นได้
เขามาลงทุนร่วม ห้าร้อย ล้านนะครับ เจ้าแรก
ปรากฏว่าอีกสองเจ้าที่เหลือเจ้าใหญ่ของเราเนี่ย
ติดต่อเข้ามาบอกว่าถ้าปล่อยให้ทำเจ้าเดียวไม่เป็นธรรม
เขาขอทำด้วยปรากฏว่าทั้งสามเจ้ามาลงทุนผมว่าร่วมพันล้านครับ
เราไม่ต้องเสียตังค์ไม่ได้บาทเดียว ห้าสิบ ล้านคนใช้ได้ฟรีๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะมาคำนวณว่าใช้งบประมาณ หกสิบ ล้านต่อเดือนหรืออะไรเงี้ย
ผมว่ามีวิธีซึ่งผมสามารถให้คำปรึกษาได้
และอย่างที่ผมบอกตอนแรกครับว่านโยบายของผู้ว่ากทม.

เอกชนเขามีรายได้จากการตอบแทนในการทำอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขาผมเคยทำแล้วสำหรับ ห้าสิบ ล้านคนต่อปี
และผมสามารถให้คำแนะนำและให้ทำเรื่องนี้ได้ครับ
อ่าแต่ละท่านก็มีมุมมองแต่ละมุมนะครับ

ถือว่าวันนี้เป็นคนสุดท้ายปิดงานนะ ครับ

ก็ถ้าเกิดท่านต้องเลือกการเปลี่ยนแปลงซึ่งจำเป็นมากๆนะครับ
ขอให้เลือกคนที่ทำได้จริงๆนะครับ
เลือกเบอร์สี่เอสุชัชวีนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หมายเลขสี่คุณสุชาติชวี